คุณโทนี่แดนเซอร์ของซุปเปอร์สตาร์ระดับประเทศ
ก็ทำงานตามผับเนี่ยอยู่หลายปี
ลองบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดู
ถ้ามีเทพเทวดาดูแลกายสังขารและจิตวิญญาณของผม

แล้วผมก็ไล่ลำอะไรท่าแบบเป็นแบบอะไรอย่างนี้
ท่าลำแล้วก็ท่าแบบบัดงวง

เหมือนความรักของเขาที่เขารักเรามาก
วิญญาณตรงนั้นนะฮะเขามาเกาะ
ร้อนลนอย่าฆ่าตัวตาย

ผมฝันเห็นพระเขาบอกว่านี่วัดอัตมา

อีกวันหนึ่งแวบแรกที่ไปเจอผมตกใจ
เหมือนพระที่ผมในฝันเลยนะครับคุณแม่